คุณผู้ชมเวลาเราซื้อของเขาชอบบอกว่า
ถ้าไม่ดียินดีคืนเงิน
หรือของผิดของเสียก็คืนเงินเปลี่ยนได้

เอาไปดูว่าเขาตัดหล่อขนาดไหนคุณผู้ชมครับ
มากอะร้านตัดผมอยู่ที่นครศรีธรรมราช

หล่อบาเบอร์ริมถนนราชดำเนินใกล้กับวัดพระมหาธาตุ

ถ้าตัดไม่หล่อนะให้เผาร้านเลยนี่ช่างเขาพูดอย่างนี้เลยนะ
สร้างความสนใจสิลูกค้าแบบแม่อยากจะลอง ของ
มันจะหล่อขนาดไหนกันเชียวนักท่องเที่ยวไปลองเยอะ
ทั้งคนไทยคนต่างชาติไปลองนะฮะไปลองกันหน่อยร้านนี้
มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไปนั่งรอเสริมหล่อกันอย่างใจเย็น
ราคาเนี่ยนะเด็กเนี่ยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ
เด็กเล็กนะถ้ามัธยมก็หนึ่งร้อยถึงร้อยหกสิบ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงสองร้อย บาท
แถมเพิ่มแอดวานบริการโกนหนวดกันจรสระผมย้อมผมแกะลายผม
ให้กับลูกค้าเลือกตามพอใจราคาตั้งแต่สามสิบบาทไปถึงสองร้อยห้าสิบบาท
เจ้าของร้านชื่อว่าช่างแกนครับนายสุภากรรัตนะนะฮะ
ช่างแก่นเจ้าของร้านอายุสี่สิบสี่คนนี้ยึดอาชีพตัดผมมาสี่ปีแล้ว
แต่ละวันเนี่ยลูกค้าทยอยมาตั้งแต่เก้าโมงยันสองทุ่ม
ทุกคนที่มาใช้ต่างพึงพอใจกับบริการเพราะว่าทุกคนที่มาช่างเองจะตั้งใจสุดความสามารถ
พร้อมทั้งบอกว่ากล้าการันตีว่าถ้าตัดเสร็จปุ๊บคุณไม่หล่อหรือไม่ดูดี
ผมกล้าตัดแล้วไม่หล่อให้เผาร้านผมทิ้งซะ
คือเขียนเขียนเนี่ยติดสติ๊กเกอร์ใหญ่มากตัดแล้วไม่หล่อให้เผาร้าน
การันตีความพอใจจากสีหน้าของน้องที่โดนตัดอยู่
เอาจริงใครจะไปกล้าเผาล่ะ เผาก็ต้อง โดนวางเพลิงนะสิ
จะไปโดนเรื่องของ แต่ว่าเขาคงตัดดีจริงแหละถึงกล้ามั่นใจในการแบบติดป้ายแบบนี้
แต่ก็เป็นกิมมิกเหมือนกันเนาะแบบหลายคนก็อยากว่าขอลองซะหน่อย
การตลาดเนอะ ค่ะ การตลาดการตลาด